มหันนะครับคุณผู้ชมครับตลอดสัปดาห์ที่ผ่านมาครับ
ภาคกลางตอนบนรวมไปถึงในบริเวณพื้นที่ภาคอีสานตอนบน
มีฝนตกแบบนี้แน่นอนครับหลายคนกังวลว่ามีฝนตกแบบนี้
เรื่องของสถานการณ์ภัยทางธรรมชาติที่เกิดขึ้น
จะนำมาสู่เรื่องของความสูญเสียที่จะตามมาหรือไม่
สถานการณ์ฝนหลังจากนี้เป็นอย่างไรมาดูกันหน่อยนะครับ

กลุ่มฝนนั้นมีการเคลื่อนตัวจากปีกตะวันตกของประเทศไทยครับ
ค่อยเคลื่อนตัวมาบริเวณฝั่งตะวันออกของประเทศไทย
ดังนั้นนั่นก็หมายความว่าหลังจากนี้เป็นต้นไปครับ
ในบริเวณพื้นที่ภาคเหนือภาคอีสาน
ตอนบนรวมไปถึงในบริเวณพื้นที่ฝั่งตะวันตก
จะลดลงลดลงมากน้อยแค่ไหนแต่ละภาคเป็นอย่างไร

เริ่มต้นในบริเวณพื้นที่ภาคเหนือกันก่อนครับ
จากการตรวจสอบในพื้นที่ภาคเหนือครับ

แต่ว่าช่วงวันที่ยี่สิบถึงยี่สิบสองเนี่ยนะครับ
ฝนเหลือเพียงแค่ สี่สิบถึงหกสิบ ของพื้นที่เท่านั้น
ส่วนในบริเวณพื้นที่ภาคอีสานครับ

ฝนมีอยู่ที่ร้อยละหกสิบถึงเจ็ดสิบของพื้นที่นะครับ

จะลดลงเหลืออยู่ที่ประมาณร้อยละสี่สิบถึงหกสิบของพื้นที่ครับ
ขณะที่ภาคกลางครับ สิบหกถึงสิบเก้า ที่ผ่านมาครับ

ฝนจะลดลงเหลือประมาณร้อยละสี่สิบถึงหกสิบของพื้นที่
แต่ว่ายังคงมีบางจุดที่อาจจะต้องระวังเรื่องของฝนตกหนักครับ

อยู่ที่ประมาณ๑หกสิบถึงเจ็ดสิบของพื้นที่อาจจะต้องระวังหน่อย
จุดอาจจะต้องมีฝนตกหนักด้วยนะครับ

เฉพาะในบริเวณพื้นที่ฝั่งอ่าวไทยนะครับ
ฝนอยู่ที่ประมาณ๑สี่สิบถึงเจ็ดสิบของพื้นที่

จากฝั่งออกไปคลื่นสูงประมาณสองเมตร
ส่วนภาคใต้ฝั่งอันดามันครับ
ก่อนหน้านี้ครับฝนอยู่ที่ประมาณร้อยละหกสิบถึงแปดสิบของพื้นที่

อาจจะต้องระวังเรื่องคลื่นมากยิ่งขึ้นนะครับ

อยู่ที่ประมาณร้อยละหกสิบถึงเจ็ดสิบของพื้นที่
นี่คือการคาดการณ์สถานการณ์ฝนทั่วไทยนะครับ

ยังคงเป็นจุดที่ต้องตรวจสอบสภาพอากาศ

ผมคุปตนันพี่สิทธิ์มหันฯสวัสดีครับ